อีกหนึ่งประเด็นที่ตอนนี้ก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลเหมือนกัน
แต่ว่าโดนรุมประนามกันนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของคนที่ทำเงินหล่น
แต่ว่าคนที่พบเห็นนั้นไม่ได้ช่วยเก็บคืนนะคะ
แต่ว่าต่างคนต่างไปเก็บแบงค์พันธุ์จำนวนมาก
ที่เจ้าของทำหล่นเอาไว้กลางถนนที่เชียงใหม่ค่ะ
สมาชิกเฟซบุ๊กธีรพงศ์สุริยาชัยพลโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความว่า
พบเห็นธนบัตร หนึ่งพัน บาทจำนวนมากร่วงเกลื่อนถนน
หน้าโรงพยาบาลลานนาจังหวัดเชียงใหม่
แต่ว่าที่น่าสะเทือนใจก็เพราะว่าคนที่ขับรถผ่านไปมา
พากันลงไปเก็บเงินที่คาดว่าเจ้าของน่าจะทำตกไว้นะคะ
ก็เลยอยากวอนขอให้ผู้ที่เก็บไปนั้นนำมาคืนด้วย
ก็โพสต์ประกาศตามหาผู้ที่เก็บเงินได้ค่ะ
บอกว่าใครที่เก็บเงินแบงค์หนึ่งพันบาทได้
จำนวนเงินทั้งหมดประมาณห้าหมื่นบาท

แล้วก็ทิ้งท้ายว่ากำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดกันอยู่
ทางด้านแฟนสาวของเจ้าของเงินที่ทำหายนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีว่า

แฟนของเธอที่ชื่อว่านายพุทธิพงศ์บุญตา
กดเงินบริเวณวัดโลกโมลีจำนวน ห้าหมื่นสามพัน บาท
แล้วก็เก็บเงินไว้ในกระเป๋าสตางค์แบบพับไม่มีซิป
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ไปตามเส้นทาง

รู้ตัวอีกทีกระเป๋าสตางค์หล่นหายไปแล้วค่ะ
ตอนนี้มีพลเมืองดีเก็บเงินมาส่งคืนแล้วหนึ่งคน
กำลังรอตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดต่อไปนะคะ
ส่วนทางด้านร้อยตำรวจเอกนัทวัฒน์เขื่อนแก้ว
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก
เปิดเผยเพิ่มเติมว่าตอนนี้ผู้เสียหายได้เดินทางมาแจ้งความแล้ว
ถ้าปรากฏภาพในวงจรปิดแล้วพบว่าใครเอาไปแล้วไม่คืน
จะมีโทษทางอาญาเข้าข่ายลักทรัพย์หรือว่ารับของโจรด้วยค่ะ